โฆษกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรีเปิดเผย
เพื่อรองรับประชาชนในการเข้าร่วมพระราชพิธี
ขณะที่กอรร่วมพระราชพิธียืนยันยังเปิดให้ประชาชนเข้าถวายพวงมาลัยดอกไม้
และกราบศักระพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ได้ตามปกติยกเว้นช่วงพระราชพิธีนะครับ
พลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโคศกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรีเปิดเผยครับว่า
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
ส่งรับสั่งกับนายยกรัฐมนตรีว่า
ไม่อยากให้เข้มงวดกับประชาชนที่จะเดินทางมาร่วมพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ
จนเกิดความอึดอัดมากเกินไป
และเปิดพื้นที่เพิ่มเติมให้ประชาชนเข้าเฝ้าถวายบังคมลาเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
ส่วนภาพรวมจากการฝึกซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ

แต่ก็ยังมีรายละเอียดเล็กน้อย
ที่จะต้องดำเนินการเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์แบบที่สุดในวันจริง

เพราะทุกคนล้วนตั้งใจในการปฏิบัติ
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักพักดี
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

โทสันเสริญแก้วกำเนิดยังยอมรับนะครับว่า

ให้ประชาชนรับทราบถึงขั้นตอนการเข้าพื้นที่
เพราะก่อนหน้านี้ประชาชนเดินทางเข้าพื้นที่

ทำให้จุดคัดกรองบริเวณหน้าโรงแรมรัตนโกศิลป์
นั่นก็คือจุดคัดกรองพระแม่ธรณีบีบมวยผม

และเรื่องของการนำกล้องถ่ายรูปเข้าพื้นที่
เพราะว่าเจ้าหน้าที่จะห้ามประชาชน
นำกล้องถ่ายรูปแบบเปลี่ยนเลน
หรือว่าที่มีเลนส์ใหญ่เข้ามานะครับ
หรือแบบที่เป็นของนักถ่ายภาพมืออาชีพ
สื่อมวลชนเข้ามาในพื้นที่

และกล้องจากโทรศัพท์มือถือเท่านั้นครับ
ด้านของพลตำรวจเอกเดชนรงสุธิชาญบัญชา
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยครับว่า
กอรพระราชพิธีได้เปิดพื้นที่รองรับประชาชน
เพิ่มอีก๓จุดจากเดิมที่มีอยู่
ในบริเวณพื้นที่ถนนสนามชัย

เพื่อรองรับประชาชนที่จะเดินทางมาในวันงานพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งจะมีการปิดการจราจรในระดับที่๓

ตั้งแต่เวลา๕นาฬิกาเป็นต้นไป
กว่าจะเสร็จสิ้นพระราชพิธี
โดยเปิดจุดคัดกรองทั้งหมด ยี่สิบเก้า จุด
เป็นจุดคัดกรองบริเวณรอบงานพระราชพิธี เก้า จุด
และรอบนอกอีก ยี่สิบ จุดนะครับ
อกจากนี้ยังไม่ได้กำหนดเวลาปิดให้ประชาชน

เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทร
มหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ
บริเวณซุ้มกำแพงพระบรมหาราชวัง
ยังคงเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
เว้นเฉพาะในช่วงที่มีงานพระราชพิธี

ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับ
เพราะว่าตลอดค่ำคืนเมื่อคืนที่ผ่านมา
ก็ก่อนหน้านี้มีการที่จะ
ปิดให้ประชาชนเข้าไปถวายศักระในยามเที่ยงคืน
แต่ปรากฏว่าตลอดค่ำคืนยังคงมีประชาชน
ต่อคิวในการไปถวายดอกไม้
เพื่อศักระต่อหน้าพระบรมชายาลักษณ์นะครับ

ก็ในช่วงพระราชพิธีก็คือ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้
ก็ยังคงปิดในการเข้าไปถวายดอกไม้นะครับ